ละหมานกันหน่อยคุณผู้ชมคะเกิดขึ้นกับรถกระบะที่ขับอยู่บนถนนพะหนโยธินค่ะ
ปรากฏว่าขับขับอยู่ไฟมันลุกไหม้ขึ้นมาทั้งคนขับและภรรยาหนีตายค่ะ
โอ้โหแล้วมันเกิดอะไรขึ้นคะทำไมไฟลุกขนาดนี้นะคะ
นี่คือช่วงตีสองสี่สิบนาทีบนถนนผนโยธินขาเข้าปากซอยพหลโยธินหกสิบทับหนึ่ง
คือจุดเกิดเหตุเนี่ยก็คือเป็นถนนช่องทางซ้ายสุด
แล้วอย่างที่เห็นนะคะไฟมันลุกไหม้มีกลุ่มควันดำพวยพุ่งขึ้นเต็มไปหมด
ก็ต้องไปฉีดน้ำสกัดเพลิงใช้เวลากว่า ยี่สิบ นาทีถึงได้สงบลงนะคะ
กระบะไม่เหลืออะไรค่ะมันโดนไฟไหม้หมดทั้งคัน
เจ้าของรถคันนี้นายโชคชัยเกรดมั่งมีอายุ สี่สิบแปด ปีบอกว่า
ระหว่างทางจอดแวะซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อแล้วก็ขับรถต่อ
ขับออกมาได้ประมาณ ห้าหก เมตรรู้สึกเหมือนได้กลิ่นเหม็นไหม้
ก็เลยรีบจอดหยุดริมถนนจะดูว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็เห็นควันพวยพุ่งมาจากใต้คอนโซลรถนะคะแล้วจู่มันก็ลุกพลึบขึ้นมา
เขากับภรรยากระเจิงค่ะรีบหนีออกมาจากตัวรถทันทีแล้วโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วย
ก็เนี่ยค่ะใช้เวลา นานเลยล่ะกว่าจะดับไฟได้รถโดนไหม้หมดทั้งคัน
ค่ะกระบะคันนี้ซื้อมือสองมาใช้แล้วประมาณ สามสี่ ปีไม่เคยมีปัญหาอะไร
จากเปลี่ยนแบตเตอรี่เท่านั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
ที่ไฟมันลุกไหม้แบบนี้มันเกิดจากอะไรนะคะก็คาดว่าน่าจะเกิดจากระบบไฟฟ้าแผงแผงสวิตช์ไฟลัดวงจรค่ะ